ไปดูเรื่องเกี่ยวกับแวดวงของพุทธศาสนากันหน่อยค่ะ ก็มีลูกศิษย์แล้วก็
ญาติโยมทางใต้นะคะก็ช็อกเลยเพราะว่าพระนักเทศชื่อดังที่หลายคน
เนี่ยก็นับถือเนาะแล้วก็ชื่นชมชื่นชอบเนี่ย
มานานสิบเก้าพันศาขอลาศิกขาค่ะโดยเหตุผลก็คือ
อยากจะออกมาดูแลพ่อแม่ที่แก่ชะลาแล้วก็สอบเข้ารับราชการด้วย
นี่เป็นภาพการเทศของพระครูสุธรรมสาธกอุปสันโต
เจ้าคณะตำบลนาข้าวเสียอำเภอนายงจังหวัดตรัง
อดีตเจ้าอาวาสวัดธรรมารามหรือว่าวัดนาปฏ
เป็นพระนักเทศชื่อดังของจังหวัดตรังเลยค่ะ
ท่านบวชมานานถึงสิบเก้าพันศาแล้วแต่สิบหกเมษายนที่ผ่านมาค่ะ
พระรูปนี้ตัดสินใจลาศิกขาอย่างกระทันหันนะคะ
ทำให้ญาติโยมลูกศิษย์ลูกหาตกใจกันมากมีการวิภาควิจารณ์
แล้วก็คาดเดาถึงสาเหตุกันไปต่างนานา
ผู้สื่อข่าวไปพบกับนายสมพักเอียดศรีอดีตพระครูสุธรรมสาธกวัย สามสิบแปด ปีค่ะ
นายสมพักเล่าให้ฟังว่าลาศิกขาไป
ในวันที่ สิบหก เมษายนเวลา หกนาฬิกาเก้านาทีช่วงเช้า

เพราะว่าอยากจะมาดูแลพ่อแม่ที่แก่ชะลาตามคำเรียกร้องของแม่
แล้วก็ตั้งใจจะสอบเข้ารับราชการครูตามที่ตั้งใจไว้ด้วย
เพราะว่าที่บ้านเนี่ยอยากให้รับราชการค่ะ ด้วยความที่อายุมากก็อาจจะมีโรคภัยไข้เจ็บเข้ามาเบียดเบียน ท่านก็เลยขอร้องบอกว่า เอ่อกลับมาอยู่กับแม่ได้ไหมแม่อยากได้ลูกชายคืน แม่ให้ลูกชายเป็นสาธารณะมาสิบเก้าปีแล้ว ดังนั้นวันนี้แม่
ที่จะต้องขอลูกชายคืน ก็เลยตัดสินใจ ตัดสินใจก็ใช้เวลาประมาณสองอาทิตย์สองอาทิตย์ที่ผ่านมาแล้วก็ ตัดสินใจว่า
เออโอเคในเมื่อหมดบุญผ้าเหลืองแค่นี้แล้ว
ก็น่าจะออกมารับใช้ชาติได้น่าจะออกมาทำงานในส่วนต่างๆได้
โดยอดีตพระครูสุธรรมสาธกบอกด้วยนะคะว่า
มาตั้งแต่อายุสิบเก้าปีหลังจากจบมหก
แล้วก็บวชยาวมาอีกสิบเก้าปีค่ะ
ซึ่งแม่เองก็รบร้าวให้ศึกอยู่ตลอดนะคะ
จนมาถึงปีนี้ใช้เวลาทบทวนอยู่สองสัปดาห์
ปรึกษาพระผู้หลักผู้ใหญ่ที่นับถือแล้ว
ทุกท่านก็ไม่ได้มีใครห้ามหรือว่าทักท้วง
เลยตัดสินใจศึกตามที่คุณแม่ขอค่ะ
ก็อยากฝากบรรดาลูกศิษย์ด้วยว่าให้คิดว่าเป็นธรรมดา
เป็นธรรมดาของโลกอย่าร้องไห้เสียใจกันเลย
ส่วนเรื่องการมีครอบครัวคงจะต้องรอเวลาสักพัก
เพราะว่าเพิ่งศึกมาก็ยังไม่ได้คิดถึงเรื่องนี้นะคะ